ทหารเรือไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ไปช่วยลอกท่อที่ถนนหลวงแพ่งตลาดหัวตะเข้เขตลาดกระบัง
ที่น้ำไม่ลดสักทีนึงนะฮะไปดูนะครับว่าไปเจออะไร
นี่นะฮะคือตรงนี้น้ำไม่ลดสักทีนะครับท่านผู้ชมครับ ถนน
ใหญ่นี่แห้งแล้วนะฮะ ลาดกระบังนะฮะแต่ถนนหลวงแพ่งที่ตลาด ค่ะ
หัวตะเข้น้ำไม่ลด ทหารเรือวันนี้มาช่วยลอกท่อนะครับมาช่วย
เทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทางทหารก็ลงไปสำรวจใน
ท่อนะฮะ อึ้งเลยฮะนี่ฮะ ที่ดึงกันขึ้นมาเนี่ย กระสอบทรายนะครับ
ถูกทิ้งเอาไว้อยู่ในท่อ ก็เลยคาดว่าน้ำมันเลยไม่ไหล
เพราะว่ามันมีกระสอบทรายเนี่ยทิ้งอยู่นะครับ ก็มุดดำลงไปแล้วก็ขนกระสอบทรายขึ้นมา
นับได้สามสิบกว่าถุงนะฮะ ที่ สำคัญก็ คือ สภาพมันดูยังใหม่อยู่ อืม เนี่ย ค่ะ ค่ะ
มันดูยังใหม่อยู่ หรือถ้าเกิดของเก่าเนี่ย
มันต้องไม่มีทรายอยู่ในในกระสอบแล้วมั้งถ้าเกิดมันไหลมาจากนู่นนี่นั่นมันไหลมาเรื่อย
แล้วคำถามคือแล้วมันไปอุดอยู่ในท่อระบายน้ำได้ยังไง เพื่ออะไรคะ นั่นน่ะสิ
หรือกระสอบทรายแบบนี้มันจะไหลมาได้จากจากที่อื่นมันจะมันจะเบาจนไหลมาถึงนี่เหรอ
มันไม่เบาดูเขายกขึ้นมา เนี่ย เห็นไหม คนก็เลยบอกเอ๊ วางยาท่านผู้ว่าชัชชาติหรือเปล่า เขาเลยมอง
การเมืองหรือเปล่า วางยาผู้ว่ากทมหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา ก็ไปคุยเรื่องนี้กับทางสกเขตลาดกระบังนะฮะ
คุณสุรจิตพงศิงห์วิทยานะครับเป็นสกเขตลาดกระบังพรรคเพื่อไทย
คุณสุรจิตบอกว่าอย่างนี้คลิปที่เห็นเนี่ยเห็นแล้วนะ
พร้อมกับคำถามของประชาชนว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงมีกระสอบทรายใหม่เนี่ยไปวางอยู่ในท่อระบายน้ำ
คุณสุรจิตบอกผมในฐานะสอกอของพื้นที่นะ
ทางผอเขตรัฐกระบังเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
กระสอบทรายที่เห็นเนี่ยทางเขตเอาไปวางไว้ในท่อเองนะฮะ
เพื่อเป็นการป้องกันการไหลย้อนกลับของกระแสน้ำ อ่านี่นะฮะ ค่ะ
คือบางทีน้ำเนี่ยไล่มาไล่มาเนี่ยก็ต้องให้มันไปเรื่อย
ถ้าเกิดว่าไม่มาอุดตรงนี้เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันไหลย้อนกลับมันตีเข้ามาอีกเนี่ย
มันก็จะเกิดการท่วมบนถนนเส้นหลัก
ยืนยันว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้อง

ต้องเอากระสอบทรายไปวางตามท่อเพื่อสูบน้ำจากถนนเส้นหลักลงสู่คลอง
แล้วไม่ให้น้ำอะถ้าเกิดฝนตกอะไรลงเติมมาอีกแล้วมันไหลย้อนกลับมาอีก

แล้วเดี๋ยวสายรองเนี่ยจะได้มาสูบต่อ
ประเด็นที่มีการมองว่าทำแบบนี้เนี่ยแหมเอากระสอบทรายแบบไปอุดท่อ
แล้วน้ำท่วมแถวรัฐกระบังแห้งไม่หมดสักทีเนี่ย
วางยาผู้ว่าชัดชาติผู้ว่ากรทมหรือเปล่า
คุณสุรจิตยืนยันว่าไม่ใช่การวางยาอย่างแน่นอน
เพราะความจริงก็รู้จักกันอยู่แล้วกับอาจารย์ชาติชาติ
ลงพื้นที่ทำงานด้วยกันตลอดจะมาวางยาทำไม
คือหลักการทำงานของน้ำก็คือว่าคลอง ต่ำกว่าถนน
ถูกต้องไหมฮะเพราะคลองต้องอยู่จุดต่ำสุดเพื่อที่จะระบายน้ำออก
เขาอุดเพื่อที่สูบน้ำ เคลียร์ถนน ลงคลอง อุดก่อน
เพราะตอนนั้นเท่าที่คุยกับท่านผอเขตท่านบอกว่า
ไม่มั่นใจว่ามันมาจากไหนมันมาหลายทิศทาง
เพราะฉะนั้นต้องอุดอุดตรงท่อปลายท่อที่อยู่ของซอยในหมู่บ้านนี้
อุดแล้วเพื่อที่จะเคลียร์น้ำออกก็สนิทกันนะครับเอาพูดว่าสนิทกันดีกว่า
ก็คือว่าก็มีอะไรผมก็ปรึกษาท่านตลอด
นี่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
สำรวจพื้นที่น้ำท่วมเขตรัฐกระบังนะฮะ
พบว่าหลายจุดที่น้ำท่วมก่อนหน้านี้ตอนนี้ระดับน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะ

อย่างซอยรัฐกระบังห้าสิบสองเนี่ยนะฮะ
รถเล็กยังไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
ทางสำนักงานเขตรัฐกระบังได้นำถุงทรายมาวางเป็นแนวกั้น

นี่เห็นไหมฮะคาดว่าใช้เวลาไม่เกินสามวัน
น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติทั้งเขต
เพราะคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกับเราบ่อยเนาะว่า